เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
เจ้าหน้าที่สพเสม็ดนะคะที่จังหวัดชนบุรี

แล้วก็เหมือนกับโรคประสาทกำเริบ
ล็อกขังเอาไว้ขังลูกสามคนเอาไว้ในบ้าน
ลูกชายคนโตเนี่ยแปดขวบคนรองเนี่ยห้าขวบ

คนนี้ถูกล็อกขังเอาไว้ในบ้านไม่ยอมให้เด็กออกจากบ้าน
แล้วก็มีอาการคลุมคลั่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วย
เปิดประตูบ้านเข้าไปได้เข้าไปช่วยออกมาได้
แล้วเห็นลูกชายคนโตวัยแปดขวบด้วยนะโอ้โหน่าสงสารมาก
เบ้าตาซ้ายช้ำเลยเลือดคั่งในลูกตาเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านที่หมู่บ้านเมืองใหม่วิลล่า

ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจภูทรเสม็ดได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ก็เลยไปตรวจสอบไปกับทีมอาสากู้ภัย
มูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
พอไปถึงเจ้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อม
ผู้หญิงวัยสี่สิบคนนี้นะคะที่มีอาการโรคประสาทแล้วก็อาการมันกำเริบ

จะได้เข้าไปช่วยเด็กทั้งสามคนที่ถูกขังอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ

พอเจ้าหน้าที่เข้าไปได้ก็ช่วยเด็กก่อนเลยนะคะ
ช่วยเด็กทั้งสามคนเอาออกมาจากบ้านก่อน
แล้วก็ควบคุมตัวแม่เอาไว้จากการสอบสวน
เด็กทั้งสามคนก็เป็นลูกนะคะคนโตเนี่ยลูกชายแปดขวบ
คนรองลูกชายห้าขวบส่วนคนเล็กเป็นลูกสาวขวบครึ่ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าพอช่วยเด็กออกมาได้เนี่ยนะ
โอ้โหน่าสงสารลูกชายคนโตถูกแม่ชกเข้าที่เบ้าตาข้างซ้าย
เลือดเนี่ยคั่งเลยนะคะ ตาขาวเนี่ยกลายเป็นสีแดงอะเลือดคั่งเต็มไปหมดอะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวเด็กไปโรงพยาบาล แล้วก็ควบคุมตัวแม่เด็ก โอ้โหดูตาสิ
น่าสงสาร แล้วก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่าแม่ของเด็กเนี่ยมีอาการทางประสาทแบบนี้บ่อย
ช่วงสงกรานอาการหนักเลยทุบตีลูกเป็นประจำจับลูกขังเอาไว้ในบ้าน
ไม่ยอมให้ลูกออกมาเล่นนอกบ้านเลย แล้วก็โยนทีวีออกมานอกบ้านด้วยนะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ แล้วอาการรุนแรงมากขึ้นถ้าไม่ได้ดื่มน้ำอัดลม
ต้องดื่มน้ำอัดลม เออเหมือนกับติดถ้าไม่ได้ดื่มจะอาการกำเริบเลย
แล้วก็ถ้าไม่ได้ดื่มน้ำอารมณ์เนี่ยทำร้ายลูกนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเป็นห่วงเด็กมาก
กลัวว่าเด็กที่ถูกขังอยู่ในบ้านจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือค่ะ
ตีลูกด้วย ตีลูกก็ตาเลือดเลยไปดูดิ อืม น่าสงสารจะตายแล้ว ลูกอยู่ในบ้านนะ แต่มากี่วันแล้วสามวันสามคืนแล้ว ไม่อยู่ไม่อยู่กำลังกลับมา ฮะ โอ้ไม่ได้นอนเลยนะ ตั้งแต่สงกรานต์เขาไม่ได้นอนเลยนะ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ว เออทั้งวันทั้งคืน เดือดร้อนไหมครับเดือดร้อน
ทีนี้ค่ะพ่อของเด็กทั้งสามคนก็มารับลูกไปนะคะ
ก็พาไปบ้านก็เลี้ยงดูลูกต่อไป
ตัวพ่อก็บอกว่าภรรยาเขาเนี่ยมีอาการทางประสาท
เพราะว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยนะภรรยาเสพยาเสพติดหนักมาก
แล้วก็ก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองก็ไปทำงานต่างจังหวัด
ก็เลยทิ้งให้ภรรยาอยู่กับลูกทั้งสามคน
แล้วอยู่ดีอาการก็กำเริบอลวาดขึ้นมา
ปลาทีวีออกจากบ้านปลาข้าวปลาของออกจากบ้าน
แล้วก็ทำร้ายลูกชายคนโตด้วยเนี่ยค่ะ ปัญหาไม่ใช่ปัญหาครอบครัวนะ มันเป็นปัญหาที่ทางสมองของเขาเองครับ
ของเขาว่ามันถูกทำลายไปบางส่วน ความเครียด คือหนึ่งลูกหลายคน และหนึ่งผมมาปิดน้ำไว้ผมลืม แล้วผมไปต่างจังหวัด เนื่องจากสาเหตุเกิดจาก อ๋อ อ๋อ อืม
น้ำคงไม่มีอาบแล้วอากาศมันก็ร้อน
มันก็เลยทำให้ระบบสมองเนี่ยอาจจะเพี้ยนไปเลย
แล้วคนมันประสาทสมองกำเริบเนี่ยจะออกอาการโดยไม่รู้ตัว
แล้วที่เขาที่เขาทำร้ายลูกสาเหตุ
ทำร้ายลูกคือผมว่าไม่น่าจะทำร้ายลูกนะเป็นความแบบโมโหมากกว่า

สาเหตุเกิดจากเขาหิวน้ำ หิวน้ำ
แต่ตัวเขาเองไม่อยากออกไปเห็นหน้าใคร
ไม่เป็นที่พอใจของแม่แม่ก็เลยอาจจะเอาขันโขกหรือตบไปเนี่ย
แต่ปกติเขาไม่มีอะไรไหมทำร้ายลูกไหม
เขาเคยบอกเขาสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายลูกนะ
เขารักลูกไหม ถ้าปกติดีเขาน่ารักไหม รักรักมาก น่าเขาน่ารักพูดจาดี
หลังจากนี้ก็ต้องไปปรึกษากับคุณหมอเพิ่มเติมนะคะ
จะได้รักษาอาการป่วยของภรรยาให้หายเป็นปกติ

ก็จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุขเหมือนเดิม